ปิดท้ายตอนนี้นะคะไปดูเรื่องของภัยแรงกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
มีพายุฤดูร้อนก็จริงแต่ภัยแรงก็ยังคงน่าห่วงอยู่
หลายพื้นที่เลยไปดูกันหน่อยค่ะ
พลตรีอัครเดชบุญเทียมรองแม่ทัพภาคที่สองนะคะ
ก็เป็นประธานในการปล่อยขบวนกำลังพลและยุทธโปรกรณ์ช่วยผู้ประสบภัยแรง
ภายใต้โครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่บริเวณลานหน้าสโมสรร่วมเรืองชัยค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ก็ตั้งใจเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแรงให้ทันต่อสถานการณ์
และประสานส่วนราชการในพื้นที่
บูรณาการร่วมกันช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ
สำหรับสถานการณ์ภัยแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเนี่ย
จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากภัยแรงมีสามจังหวัดค่ะ
ก็คือมีนครราชศรีมาร้อยเอ็ดแล้วก็ศรีสะเกด
มีห้าอำเภอเจ็ดตำบลห้าสิบสามหมู่บ้าน

ตอนนี้ถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งแล้วค่ะ
ส่วนทางใต้เองนะคะไปดูที่สุราธานี
ทหารจากมณฑนทหารบกที่ สี่สิบห้า พร้อมภาคีเครือข่าย
ก็ปล่อยขบวนกำลังพลช่วยผู้ประสบภัยแรงเหมือนกันนะคะ
เป็นโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแรงเหมือนกันนี่แหละประจำปีนี้
ทั่วทุกภาคของประเทศเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนก็จะทำให้เกิดปัญหาภัยแล้งในหลาย ๆ พื้นที่
คาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า
ปีนี้จะมีฤดูร้อนที่ยาวนานค่ะ
โดยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนต้องร่วมมือกันนะคะ
ปิดท้ายขึ้นเหนือกันเลยค่ะที่แม่ห้องศร
ชาวบ้านสองหมู่บ้านสองฝากฝั่งลำแม่น้ำยวมแล้วก็จิตอาสา
ต้องช่วยกันนำกระสอบกว่า สองพัน ใบบรรจุทรายหิน
เพื่อทำฝ่ายชะลอความชุ่มชื้นกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ค่ะ
แล้วก็เพื่อให้เป็นพื้นที่อาศัยของพันธุ์ปลาด้วย
เพราะว่าน้ำในแม่น้ำยวมคุณผู้ชมดูสิ
มันแห้งขอดลงไปเร็วกว่าทุกปี
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะประสบปัญหาภัยแล้งรุนแรงด้วยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็กลัวกันว่าน้ำที่แห้งขอดนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะไปกระทบกับเรื่องที่อยู่อาศัยของพันธุ์ปลา
ที่เขาอนุรักษ์ไว้บริเวณสะพานน้ำยวมค่ะ